เอาล่ะคุณผู้ชมส่งเข้ามาเยอะมากนะจดแทบไม่ทันเลยนะคะ

ขึ้นชื่อว่าขนมถ้วยเนี่ยหลายคนก็อาจจะปลดปรานนะคะ
แต่ถ้าบอกว่าขนมถ้วยอันชันล่ะคะเคยทานกันหรือเปล่า?

ถูกเพราะปกติจะเป็นขนมถ้วยที่แบบมันเป็นใบตอ
ถูกแต่ว่าเนี่ยค่ะอันชันเป็นส่วนประกอบของขนมถ้วยนี้
แล้วก็นึ่งกันต่อวันกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วยเลยนะคะ

คือดูหน้าตาของมันหรือฟังจากชื่อก็อาจจะดูธรรมดาธรรมดา

แต่ว่าร้านนี้นะคะคุณกัญญาขาวเอี่ยมหรือคุณอ้อม
และคุณสดานานชัยมงคลหรือคุณหน่อย
สองสาวเจ้าของร้านแห่งเมืองพิศนุโลกนี้บอกว่า
ไอเดียเก๋แบบนี้นะคะต้องมาชิมเป็นขนมถ้วยดอกอัญชัน
คือพัฒนาสูตรมาจากขนมถ้วยทั่วไปนะคะ
แต่พอพัฒนาออกมาเป็นถ้วยอันชันแล้วเนี่ย
ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี

เพิ่มยอดขายได้อย่างน่าทึ่งทีเดียว
ลับเพราะอะไรไปฟังจากปากเจ้าของร้านกันค่ะ
ก็จะใช้กะทิสดก็จะมีความหอมของกะทิความมันน้ำตาลมะพร้าวแท้
จะออกไม่หวานมากไม่หวานแหลม กำลังพอดีค่ะ โอ้ยแม่

นะคะแบบนี้ก็ต้องไปลิ้มลองด้วยตัวเองนะคะ

ร้านขนมถ้วยดอกอัญชันตั้งอยู่เยื้องประตู
ด้านข้างโรงเรียนพดุงราชอำเภอเมืองพิศนุโลก
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เลยนะคะ
หรือว่าเข้าไปที่เฟซบุ๊คก็ได้
ร้านหนมอ้อมหน่อยดิฉันเข้าไปส่องมาดูแล้ว

มีขนมถ้วยแบบเรียกว่ามายั่วน้ำลายเราเยอะมาก
แล้วก็ออกสื่อเยอะมากร้านก็ดี

คือเจ้าของร้านคือคุณอ้อมกับคุณหน่อย

เอาเป็นว่าหน่อยอ้อมก็ได้ เดี๋ยว

ไม่ต้องไปอ้อมที่ไหนล่ะไปให้มันถูกตรงนี่แหละ

ผมว่าทานเข้าไปกลิ่นมันน่าจะแบบหอม